คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการออกมาคาดการณ์ถึงสถานการณ์ราคาวัสดุก่อสร้างนะครับว่าช่วงครึ่งปีหลังนั้นแนวโน้มจะชะลอตัวลงและมีโอกาสปรับลดลงได้จากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะครับ
ทางด้านของนายพูนพงษ์ในยนาภากรนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า
ก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ราคาวัสดุก่อสร้างครึ่งปีแรกที่ผ่านมาชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด
จากเรื่องของดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างในเดือนมิถุนายนก็ลดลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการลดต่อเนื่องเป็นเดือนที่
สามครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาวัสดุก่อสร้างในครึ่งปีแรกชะลอตัว
เพราะว่าเป็นการลดลงของทั้งราคาเหล็กแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเหล็กถึง
ก็เป็นการปรับลงตามราคาพลังงานและวัตถุดิบในตลาดโลก
ทั้งเรื่องของน้ำมันดิบยางมะตอยแล้วก็แร่เหล็กต่าง
รวมถึงความต้องการในการก่อสร้างในประเทศต่างปีนี้ก็ชะลอตัวลงตามสภาวะทางเศรษฐกิจ
เพราะว่าอะไรดอกเบี้ยเองก็เพิ่มสูงขึ้นการก่อสร้างก็ทำให้ลดลงตามไปด้วยครับ
รวมถึงเรื่องของความขัดแย้งกับประเทศต่างที่ยังไม่มียุติที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ในหมวดสินค้าซีเมนเอยคอนกรีตเอย
อันนี้ก็ชะลอตัวลงตามไปด้วยครับในส่วนของภาคการก่อสร้างของไทย
ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปได้เหมือนกันเพราะว่าไตรมาสแรกของปีนี้
ก็สามารถขยายตัวได้ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงครึ่งปีแรก
เศรษฐกิจไทยค่อนข้างจะฟื้นตัวดีนะครับมีแรงหนุนจากลงทุนของหน่วยงานของรัฐ
รวมถึงเอกชนด้วยแนวโน้มก็ดีแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีปัจจัยท้าทาย
เรื่องของภาคการก่อสร้างของไทยเองก็ต้องติดตามเรื่องของเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะการเมืองตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งก็ทำให้อาจจะทรงตัว
หรือว่าแนวโน้มอาจจะปรับลดลงไปได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ